ปี สองพันสิบแปด นะคะก็ถือว่าวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยประสบความสำเร็จค่ะ
มีเม็ดเงินมหาศาลที่ไหลเข้ามา
รวมถึงแฟนที่เข้ามาชมการแข่งขันค่ะ
วงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราในปี สองพันสิบแปด ถือว่าไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จไปมากกว่าการได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก
วันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แชมป์โลก ห้า สมัย บิดเข้าเส้นชัยต่อหน้าผู้ชมทั่วโลกกว่า แปดร้อย ล้านคู่เลยค่ะ
ซึ่งจากตัวเลขที่เห็นตลอดทั้งสามวันนะคะ
ก็มีแฟนความเร็วที่หลั่งไหลเข้ามาชมรายการนี้ทั้งหมด สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า คน
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขผู้เข้าชมสูงสุดตลอดฤดูกาลนะคะ
จากทั้งหมด สิบเก้า สนาม พร้อมกันนี้ก็สร้างเม็ดเงินให้กับการท่องเที่ยวของไทยถึง สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
แบ่งเป็นรายได้ที่เกิดในจังหวัดบุรีรำมากถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
และจังหวัดใกล้เคียงอีก หกร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ
ซึ่งรางวัลนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ
บรรยากาศการแข่งขันรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในกิจกรรมความบันเทิง
ทั้งชัตเตอร์แตนนะคะรถอีแตนที่ใช้รับส่งการโชว์ศิลปะมวย
เป็นปีที่เราพิสูจน์ให้เห็นว่าเรามีความพร้อมในเรื่องการจัดการแข่งขัน
ศไทย ซึ่งผมถือว่านี่เป็นความสำเร็จนะครับของ ประเทศไทย
จนกระทั่ง ประเทศไทยกลายเป็น อีเวนต์การแข่งขันที่ดีที่สุดประจำปี สองพันสิบ
ต่อจากนี้นะคะไทยก็ยังเหลือลิขสิทธิ์อีกสองปี
สัญญา สาม ปีที่ซื้อลิขสิทธิ์มาในมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ก็ต้องช่วยลุ้นกันค่ะให้ประเทศไทยสามารถรักษามาตรฐานไว้ได้เหมือนปีแรกที่ทำไว้ค่ะ